ขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่มีการยอมเด็ดขาดมันเรื่องอะไรกันคะคุณเรื่องนี้
แอคเคาน์ปลอมเข้ามาต่อว่าด้วยข้อความที่รุนแรงแล้วก็เสียหาย

เธอรับเงินจากอดีตลูกนักการเมือง
เพื่อให้อย่าขาดกับอดีตสามีปลื้มสุรบท
นี่คือคำที่เขาส่งมาหาทัพทิม

แล้วทำแบบนี้หลายรอบมาก

เขาบอกบอกเลยทัพทีมจะไม่ทน
ขึ้นข้อความชัดเจนว่าเคสนี้จะไม่มีการยอมความ
ต่อให้ไหว้ขอโทษก็ไม่รับ

การให้อภัยไม่มีค่าอะไรสำหรับคนประเภทนี้

คุณไปเม้นต์วิพากษ์วิจารณ์เขายังไงล่ะ
มีการแจ้งเตือนไปแล้วด้วยแต่ก็ยังไม่ลดลาวาสอก
ทั้งนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้ติดต่อขอสัมภาษณ์ทัพทิมไปด้วย
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สบายมากไม่ค่อยมีเสียง
ทัพทิมก็เลยขอชี้แจงผ่านข้อความสนทนาไลน์ค่ะ
เล่าเหตุการณ์ว่าเริ่มต้นเนี่ยเห็นคนนี้มาคอมเมนต์ก่อกวนอยู่บ่อยครั้ง
ประมาณเกินครึ่งปีมาแล้วนะคุณ
คอมเมนต์ก่อกวนมีการหมินประมาทอย่างมากด้วย
แล้วก็ข้อความส่วนใหญ่จะกล่าวหาว่าทัพทีมเนี่ย
รับเงินจำนวนมากจากคุณพานทองแท้
เพื่อหย่ากับคุณปลื้มสุรบทนั่นเอง
แล้วก็มีการนำชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
หยาบคล้ายค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ซึ่งตอนแรกเธอบอกว่าเห็นแล้วก็ลบไปแล้วก็บล็อกไป
คิดว่าเป็นโรคจิตปกติไม่ได้สนใจอะไร
เพราะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ความจริง
แล้วคนพวกนี้ค่ะก็น่าอยากจะมาปั่นกระแสอะไรบางอย่าง
แต่พอพักหลังมันเริ่มหนักขึ้น
เข้ามาด่าทุกวันเข้ามาเม้นด่าทุกรูป

ก็เลยทำให้เพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวของเธอ

คู่กรณียังไม่ติดต่อกลับมาอีก
ไม่มีความรับผิดชอบใดต่อการกระทำทั้งสิ้น

แท็กชื่อกลับมาอีกแท็กมาแล้วด่ากลับด้วย

คือไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้สะทกสถานเลยว่าอย่างนั้น
เหมือนไม่กลัวไม่สนใจต่อสังคม

ก่อนหน้านี้ทัพทิมบอกว่าเคยเสิร์ชชื่อเขา
ก็เคยมีข่าวว่าไปก่อกวนแนวลวนลามโรคจิตอะไรประมาณนี้คุณ

แต่ว่ารอบนี้เธอบอกว่าเป็นเธอที่โดนหนักมาก
ซึ่งภายในอาทิตย์หน้าค่ะทัพทิมจะนำหลักฐานต่างเข้าแจ้งความ
ดูว่าตำรวจจะสามารถช่วยเหลือในส่วนไหนได้บ้างก่อน
ใจจริงเธอบอกว่าอยากจะตามให้ถึงต้นต่อ
คืออยากจะอะไรรู้ไหมอยากจะเห็นหน้าผู้กระทำ
เขาบอกเลยว่าถ้ามาไหว้ก็ไม่รับไหว้นะครับ
ขอโทษไม่ต้องมาให้อภัยอะไรแล้วไม่ยอมนะฮะ
ด่ามาด่ากลับอีกเธอเลยจะดำเนินตามกฎหมาย
เอาให้ปรับให้ขังอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นเลยค่ะ

คือก่อกวนมาเป็นครึ่งปีแล้วเนี่ย

ทนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เราเข้าใจกันว่าในโลกของ

มักจะมีโรคจิตแอบแฝงมา

ถือว่ามันเกินเลยความขอบเขต
เกินที่คนหนึ่งจะอดทนได้แล้ว

มันดูถูกศักดิ์ศรีผู้หญิงกันเกินไป